ไอเดียเก๋ด้วยคุณผู้ชมค่ะสำหรับพ่อค้าขายปกติเราเคยเห็นแต่ข้าวโพดปิ้งมันปิ้งกล้วยปิ้ง
แต่ว่าคราวนี้เป็นสับปะรดปิ้งค่ะรับรองอร่อยชัวร์อร่อยเหาะด้วย

ก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นทุเรียนปิ้งไปแล้วใช่ไหมคราวนี้เป็นสับปะรดปิ้งวางเรียงรายกันแบบนี้นะคะ
จะไม่ค่อยคุ้นตากันสักเท่าไหร่นะแต่ก็มีพ่อค้าในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเนี่ยเขาปิ๊งไอเดียนี้
ก็เลยนำสับปะรดมาปิ้งขายพร้อมกับข้าวโพดปิ้งมันเผาอย่างที่เห็นกันอยู่นี่แหละค่ะ
หนุ่มเจ้าของร้านเขาเล่าถึงไอเดียแจ่มนี้ว่ามีการทดลองนำสับปะรดมาปิ้งแล้วก็พบว่าสับปะรดมันมีกลิ่นหอมมาก
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ไม่ฝาดลิ้นดีครับผมแล้วมันก็หวานทำธรรมชาติ
ตอนแรกเขาก็ไม่กล้ากินกลัวจะท้องเสียครับ
เออกินได้จริง ก็พูดตรงๆอะนะ บอกเลยว่าแหมตอนแรกก็ไม่กล้ากินกลัวจะท้องเสีย
แต่กินแล้วอร่อยนะ ใช่พอทานแล้วดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะของผู้ที่ชอบทานสับปะรดนะ
ใครที่อยากจะลองชิมคุณผู้ชมร้านอยู่ที่บริเวณริมถนนเส้นทางอ่างทองอายุทยา
ตรงข้ามกับสำนักงานที่ดินจังหวัดอ่างทองนั่นเองนะคะ
เขามีเทคนิคมาบอกในการทานสับปะรดให้มันไม่กัดลิ้นก็คือ
คุณจะต้องเอาสับปะรดไปแช่ในน้ำเกลืออ่อนแช่ไว้สักพักหนึ่ง
ประมาณ สองสาม นาทีพอหลังจากนั้นเนี่ยเอามาทานหรือว่าจะทานแบบสับปะรดจิ้มเกลือก็ได้

แต่ผมก็ทานจิ้มเกลือนะจะกัดลิ้นประจำเลยเวลากินเข้าไปน่ะ
กินไปสามสี่ชิ้นแล้วก็กุม
อ๋อคุณกินเยอะอันนั้นน่ะ เลือดออกไหม กินเร็วด้วย โอ้โหซิบซิบ อันนั้นคุณกัดลิ้นตัวเอง